ก็อยู่บ้านใช่ไหมมันเหงาเหงาอะบางคนศิลปินน่ะเออก็ไม่ได้ไปไหนรูปใน ไอ จี มันก็ไม่ได้อัปเดตนะคุณผู้ชมก็เลยขอขุดรูปเก่าๆแล้วกันขึ้นมาโพสต์ เก่าชนิดที่ว่าเก่าเก่าย้อนไปหลาย ปี มีใครบ้าง ค่ะอืม เฮ้ย แต่บางคนแบบ
เดี๋ยวมาดูกันค่ะคนแรกเลยพี่เบิร์ดทงชัยคุณผู้ชมค่ะ
นี่สมัยไหนเนี่ย หล่ออะโอ้

พี่เบิร์ตเนี่ยโพสต์ภาพนี้ลงไอจีส่วนตัวบอกว่าเนี่ยค่ะพี่เบิร์ตเมื่อปี

ตอนนั้นเนี่ยรับบทเป็นนักศึกษาปีหนึ่งนะสดใสสมวัยกับเป็นเฟรชชี่ไหมล่ะคะคุณค่ะ
แล้วนี่คือภาพชุดนักศึกษานะนับอายุเนี่ยบอกเลยมือนิ้วสิบนิ้วนับไม่ทัน
คือพี่เบิร์ตอายุสามสิบเก้าปี

ตอนนั้น สามสิบเก้า เล่นเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง

นักศึกษาปีหนึ่งจริงเนี่ยต้องประมาณสิบแปด สิบเก้าแต่หน้าเขาเด็กไง

ก็เนียนอยู่นะพี่เบิร์ตค่ะยอมไปเลยนะคะสำหรับหน้าเนียนหน้าเด็กขนาดนี้
คุณผู้ชมผ่านมาเกือบยี่สิบห้าปีเดี๋ยวเราจะมีภาพขึ้นให้ดูเลยนะ
นี่เป็นการเปรียบเทียบปี สี่สิบ ถึงปี หกสิบสี่ เป็นยังไงบ้าง

สงสัยเคล็ดลับนี่ไงมะละปั่นไง น้ำผักปั่น

วิ่งออกกำลังกายตอนเช้าโอ้โหสุดยอดนะ
จากพี่เบิร์ตค่ะมาดูฝั่งสาวกันบ้างดีกว่า
พี่แหม่มแคทริยาค่ะสวยตะลึงของแท้
ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
อาจจะไม่ค่อยได้เห็นผลงานในอดีตของพี่แหม่มเนาะ
บอกเลยว่าถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นโอ้โหเบ้าหน้าจักรวาลมาก
พี่แหม่มคือนางเอกยืนหนึ่งอีกคนของวงการจริง
คุณผู้ชมสวยสะกดสวยทุกมุม
รูปร่างใบหน้าคิ้วตาจมูกปากโอ้โห

เออเขาสวยจริงสวยแท้แม่ให้มา เราเรานี่เหมาสามคน
พูดตรงนะคะเมื่อก่อนศัยกรรมมันยังไม่ถึงด้วยค่ะ

อีกคนนึงนะคะนี่ก็โอ้โหสวยจริงค่ะ
ของที่ฉันค่ะนี่ตั้งแต่สมัยเจ้าแพ้วนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
เพราะว่าพี่หน่อยเขามาเป็นคลิปเลยนะคะจะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะ
เป็นยังไงล่ะคะเรียกว่าสวยทุกยุคทุกลุคจริงนะคะ
พี่หน่อยยังแอบแซวตัวเองนะคะบอกว่านี่เรานี่ฉัน
ถอยหลังลงไปฉันแก่โครงกระพันธุ์หรือเปล่าอะ